มาดูกันต่อดีกว่าเลยว่าภูเก็ตทะเลเดือดกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าที่ฉันถ่างตาดูหมากปรินไม่เท่าไหร่นะคะ
แต่ว่านี่หลังเนียนของคิมเบอร์รี่

ไม่รู้จะเสร็จกันทุกลายหรือเปล่านะคะ

แต่ว่าหลังคิมเบอร์รี่มันเนียนมาก
ซึ่งแน่นอนคนถ่ายก็ต้องเป็นหมากปรินนะคะ

ซึ่งหลายคนก็กรี๊ดการ์ดไฟแลบนะคะ

หลังเนียนถลายไปถึงนู่นเลยค่ะบิกินี่ตัวจ้อยนะคะ
ดูสวดทรงองค์เอวแล้วนะคะอิจฉามากซะละเกินนะคะ
พี่น้องในวงการเข้ามาแซวกันใหญ่มาริองมาริโอแบบซูดซีดกันเลยล่ะค่ะ
ซึ่งสาวคิมก็ตอบกลับว่าผู้ชายบอกไม่ได้นะคะว่าใครเป็นคนถ่ายนะคะ
เขาบอกว่าไม่หันมาข้างหน้านะหันไม่ได้
หลังก็ฮอตมากแล้วนะถ้าหันข้างหน้ามาสงสัยเดี๋ยวจะโดนพี่หมากตี
เล่นแต่ก็นั่นแหละเขาก็หวานคู่นี้นะคะ
เรียกว่าทะเลเดือดพลึบพลับกันไปเลยล่ะค่ะ